ครับผม อะพี่พีชกับกระแสข่าวที่มันมีคลิป เราไปอยู่ ครับ
ก็คำแรกที่อยากจะพูดเลยว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยนะครับ
เป็นครอบครัวที่ใช้คำว่าเป็นผู้ถูกกระทำ
เพราะว่าเป็นประชาชน
ใช้ความเป็นอยู่อย่างไม่มีความปลอดภัยเลยแม้แต่นิดเดียว
ซึ่งหมายความว่าทุกๆวันเนี่ย
ก็จะขอบอกว่าประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่รู้สึกว่าไม่ค่อยสำหรับผม
รู้สึกไม่ค่อยโอเคเพราะว่า วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ ผมถ่ายละครอยู่ที่พัทยา
แล้วตรง location นั้นน่ะ พี่ผู้ชายพี่ผู้ชายคนนี้เขามาที่โล
แล้วก็ผมไม่เคยเห็นเขามาก่อนไม่รู้จักเป็นส่วนตัวนะครับ
แล้วเขาก็ถ่ายเหมือนเขากำลังไลฟ์อยู่
แล้วเขาก็เหมือนคนที่มาเขาพยายามบอกเราว่าเนี่ย
มีคนพัทยาดูอยู่เยอะให้ทักทายหน่อย
ผมก็เลยว่าสวัสดีครับชาวพัทยา
เสร็จแล้วถ้าสังเกตจะเห็นว่ากล้องเนี่ยเขาเดินมาหาผม
เราก็จะเดินออกไปแล้วไปคุยกันตรงอื่น
ซึ่งถ้าตามหลักความจริงแล้วถ้าผมเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ย

เขาจะต้องคุยกับผมเรื่องนี้ตรงนั้นเลย
แต่เขาเดินไปคุยกันตรงที่ไม่มีผมแล้วผมก็เป็น background ไป
ก็เลยกลายเป็น อย่างวันนั้นเองกับกับกับตัวพี่เล็กเองอะไรอย่างเงี้ยพี่ได้คุยไหมคะ

ก็วันนี้ก็มีพี่ผู้สื่อข่าวโทรมาสอบถามเรื่องนี้เยอะ
ผมจะขอโอกาสนี้บอกเลยว่าถ้าเป็นส่วนของพี่เล็กเนี่ย
ต้องให้พี่เล็กออกมาชี้แจงเองผมไม่สามารถพูดอะไร
ก่อนวันวาเลนไทน์สองวัน อันนี้เกิดขึ้นประมาณ
การมานานแล้ว ใช่ครับ มันมันมันก็ แค่เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นคลิปที่นานมาแล้ว มันไม่ได้นานมันแค่เดือน เดียว แสดงว่ามันไม่ได้นานมันเกิดจริงๆกับกับ อย่างอย่าง เหตุการณ์เหตุการณ์นี้มันส่งผลกระทบให้กับพี่พีชยังไงบ้างเพราะคนก็มองว่าเราไปอยู่ในส่วนเกี่ยวข้องเรื่อง นี้แล้วก็ ไม่ไม่ไม่มีอะไรคือสำหรับผมอะ
คนคนนี้ถูกตรวจสอบแล้วถูกดำเนินคดี
และผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดถูกลากออก
ตัวออกมาเนี่ยเดี๋ยวรอดูความจริงกัน

ยังไม่ได้คุยวันนี้ผมวิ่งวันนี้นี่จะงานงานที่สี่แล้วก็ยุ่งเหมือนกัน

ไม่รู้จักครับผมก็ขอให้โชคดี
ต้องไปแจ้งความไหมคะ
คืออยากไปมากแต่ยังไม่มีเวลาคาดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้าค่ะ
เพราะว่าผมจะแจ้งความเพราะว่าอย่างแรกเลยคือ
การเอาผิดเขาเนี่ยมันอาจจะทำอะไรไม่ได้นะครับ
แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้คือปกป้องตัวเองให้พ้นจากมณฑิน
หรือสิ่งที่เขาพยายามที่จะยื่นมาให้ถึงตัวเรา
ว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น
คือแสดงความบริสุทธิ์ใจก่อนนะครับ
ถ้าในอนาคตถูกตรวจสอบอย่างน้อย
เราได้แสดงความบริสุทธิ์ใจเบื้องต้นแล้วนะครับ
ไม่มีมีแต่คำถามครับ
แล้วก็ พอเราอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นไปก็ทุกฝ่ายก็รับได้
แต่เป็นเรื่องปกติที่เช่นในเรื่องโซเชียลในโลกโซเชียล
ที่จะมีทั้งบวกแล้วก็สนับสนุนสนับสนุนเรา
แล้วก็ไม่ฟังเหตุผลใดทั้งสิ้น

ได้ไม่มี ปัญหา คิดว่าเคสของพี่เล็กก็จะเป็นเหตุการณ์เดียวกับเราได้ไหมคะ?

ตอนแรกที่เขาไปเครียดไหมคะ

อย่างวันนั้นหลังกล้องเองเราเราได้เห็นเขาเขา ก็เขาเขา
ก็เขาก็คุยกันเราก็รอเข้าฉาก
พอเขาเดินไปอีกแป๊บนึงผมก็ไปทำงานแล้วก็ไม่ได้เห็นเขา
เรารู้ไหมคะว่าเขาสนิทกับคนในกองเรามากน้อยแค่ไหน

พวกกองถ่ายละครเวลาไปอยู่ต่างจังหวัด
ถ้าไม่ได้ถ่ายในป่าในเขานะครับ
หมายถึงว่าถ่ายตามโลที่อยู่ในเมืองเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นแฟนละคร

เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่มีคนรู้จัก
ที่เป็นคนข้างนอกเข้ามาในกอง
แล้วก็มาถ่ายไลฟ์นู่นนี่นั่น
แล้วก็ผมก็ถูกติดเข้าไปในในในภาพเคลื่อนไหวอันนั้นด้วย
โดยที่เราไม่รู้เรื่อง ใช่ก็ลักษณะนั้นครับก็เหมือนเหมือนประมาณว่าเออเนี่ย
พีทพวกเราทั้งนั้นเอออย่าลืมนะ

ต่อมาใช่ แต่แต่ตอนนั้นไม่ได้มีหน้ากากอยู่ด้วยใช่ไหมครับ ไม่มีครับไม่มีช่วงนั้น
จริงแล้วโรคยังไวรัสนั้นโควิดสิบเก้ายังยังไม่มาเท่าไห
เราอยากจะเคลียร์เขาไหมครับหรือมีอะไรจะฝากบอกเขาไหมครับ ไม่มีครับบอกให้พี่เอาตัวเองให้รอดแล้วกันครับ กับกับกับตอนนี้ชาวเน็ตที่เขาเข้าใจผิดไปแล้ว ว่าแบบเออเรา เราอยู่ร่วม โครงการนั้นด้วยอะไรเงี้ยอยากจะบอกอะไร ไหมคะ ที่ เขาด่าไป ข้ามคืนเมื่อคืนนะครับ จนถึงไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ อ๋อก็ ไม่เป็นไรก็ถ้าถ้า
ข่าวมันทำให้กวนใจว่าเราว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องขอโทษด้วย
แต่ว่าถ้าผมคลายความกระจ่างในวินาที
การดำเนินคดีให้เป็นสิ่งตัดสินว่าผมถูกหรือผิดหรือว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่าแล้วกันนะครับ
ก็ที่เหลือก็แค่ฝากนิดเดียวว่าขอให้พี่น้องชาวไทยช่วงนี้นะครับ
เหตุการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีอะไรต่างที่อีกมากมายเกิดขึ้น
ก็ขอให้เรื่องสิ่งที่คิดไม่เหมือนกันไม่ตรงกันเนี่ยเอาทิ้งไปก่อน
เราจับมือกันแล้วก็ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ด้วยกันทุกคนดีกว่า
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย แผ่นดินไหวน้ำท่วมหรือว่า พายุเข้าอันนี้รับได้
แต่ปัจจุบันนี้ยืนเฉยไวรัสเข้าจมูกคุณแล้ว
เพราะฉะนั้นอย่างอื่นไม่ต้องนึกถึงครับเอาตัวเองให้รอดกันดีกว่า